เรื่องของหนุ่มร้านเบเกอรี่คนหนึ่ง
เขาก็ไปล้างของอยู่หลังร้าน
ปรากฏว่ามีวัยรุ่นสามคนที่เข้ามาหา
แล้วก็พยายามที่จะขอดูหัวเข็มขัด
ตามที่รายงานเบื้องต้นออกมานะครับ
พอเปิดหัวเข็มขัดดูยังไงไม่รู้ชักมีดออกมาแทง แล้ว ค่ะ
เขาก็ใช้มือเนี่ยกันเอาไว้ก็เลยไม่เข้าคอ อ่าตอนแรก
ว่าจะแทงที่คอ ใช่ถ้ากันไม่ได้เนี่ยเข้าคอเลย ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเป็น คลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับที่มีผู้โพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะครับ
ผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับกำลังทำงานอยู่หลังร้านเบเกอรี่ในจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็มีผู้ชายสามคนเดินเข้ามาหาเป็นวัยรุ่นเหมือนกันนะครับ
มาเปิดเสื้อดูหัวเข็มขัดรุมชกต่อยใช้มีดแทงเฉียดลำคอไปเลยนะครับ
แล้วที่สุดแล้วเนี่ย ตำรวจ จับดำเนินคดี แต่ได้รับการประกันตัวออกมา ค่ะ
ผู้เสียหายเขาก็เลยแบบโอ้โหหวั่นใจมากนะครับ ผู้เสียหายในอายุสิบแปดปี
เขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีวัยรุ่นสามคน เข้ามาขอขนมกินฟรีก็เลยปฏิเสธไป
อีกฝั่งก็ถามว่าเรียนที่ไหนขอดูเหเข็มขัดหน่อย
พอเปิดให้ดูอยู่หนึ่งในนั้นก็ฟันศอกเข้ามาที่ใบหน้าของเขาทันที
แล้วชักมีดออกมาจะแทง แต่เอามือรับคมมีดเอาไว้ได้ทัน
ก่อนที่คนในร้านจะมาช่วยแล้วก็จับตัวสามคนนี้ส่งตำรวจนะครับ
หนุ่มวัยสิบแปดปีเจ้าของร้านเบเกอรี่ที่ทำงานอยู่ที่ร้านเบเกอรี่
แล้วมามาล้างของอยู่หลังร้านเนี่ยนะ ก็ได้รับบาดเจ็บมือซ้ายถูกเย็บไปห้าเข็ม
มือที่เอามารับมีดนะครับ แล้วก็บอกว่าเข็มขัดที่เขาใส่วันนั้น
ก็ไม่มีตราสัญลักษณ์อะไรนะ ยืนยันว่าเคยเห็นกลุ่มคนร้ายบ้าง
แต่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกัน
มาทราบตอนหลังก็คือว่าคนร้าย ได้รับการประกันตัวออกไปแล้ว
ก็เลยกลัวว่าทั้งสามคนจะย้อนกลับมาทำร้ายอีกเพราะยังไงก็ต้องทำงาน
อยู่ที่ร้านแห่งนี้นะครับ วันนี้ คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าของคดีนี้นะครับร้านเบเกอรี่แห่งนี้อยู่ตรงข้าม
กับเรือนจำนนทบุรีย่านท่าน้ำนน พนักงานหนุ่มที่บาดเจ็บ ให้ข้อมูลกับเราทางโทรศัพท์
เขาบอกว่าเขายังหวาดกลัวเรื่องความปลอดภัยหลังจากรู้ข่าวว่า ทั้งสามคนที่มาทำร้ายเขา
ได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว แล้วก็เล่าว่าขณะเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นเข้ามา
มาถามว่าเรียนที่ไหน เขาก็ตอบว่าไม่ได้เรียน
กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ก็ขอดูหัวเข็มขัด ซึ่งเขาก็ให้ดูแต่
เขาใส่เป็นหัวเข็มขัดนักเรียนธรรมดาไม่มีตราสัญลักษณ์ที่
เกี่ยวข้องอะไรกับพวกที่มาก่อเหตุเลย
ไอตอนไอตอนถามอะ เขามาตอนถามว่าเรียนไหนผมบอกไม่ได้เรียน ไม่ได้พูดอะไร
พอดูเข็มขัดมันก็ตัดออกเลย อืม เหมือนตอนนั้นเหมือนมันเมาเมาอะไร
ไม่รู้ก็อยากให้มันแบบเข้มงวดขึ้นมากกว่าเดิมอะพี่ พอข่าวนี้
ออกมา ผมก็เห็นว่าหลายคนเขาก็เคยโดนโดนกลุ่มนี้มาเยอะ
บางทีบางคนเขาโดนหนักกว่าผมอีก ขณะเดียวกันนะครับเรายัง
ไปพูดคุยกับเพื่อนของพนักงานหนุ่มที่ถูกแทงบาดเจ็บ
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาเล่าว่าตอนนั้นเขาก็เห็น
เหตุการณ์แต่ว่าเข้าไปช่วยเพื่อนไม่ทันนะเพราะว่ากลุ่มวัย
รุ่นสามคนที่มากันเนี่ยพกมีดมาสี่ห้าเล่ม ต่างคนก็ต่าง
ไม่ทันตั้งตัวว่าทั้งสามคนจะชักมีดขึ้นมาแทง
เขาเดินมาเนี่ยทางนี้ครับเดินดิ่งเข้ามาหาพวกผมเลยครับ กำลัง เรากำลังทำอะไรอยู่
ล้างของอยู่ครับ แล้วผมก็บอกเพื่อนบอกเนี่ยเด็กช่างมา
แล้วพักมันเดินมาเร็วเลยครับมันมาล้อมเพื่อนผมเลยครับผมก็
ถอยเข้าร้านเลย ตอนนั้นเราคิดยังไงคิดว่ารู้จักกันหรือว่ายังไง ไม่ครับ ไม่รู้จักเลยครับ เพราะ มันเดินแปลกๆครับแล้วมองมอง
ผมแปลกครับแล้วมันพกมีดมาครับ ผมเห็นมีดนี่มีดตกกลางถนนก่อน
ตอนแรก ใช่ครับแล้วเขาก็เก็บมีดแล้วก็เดินมาทางเพื่อนผมแล้วก็ล้อม
มองอยู่และอีกคนนึงที่เดินไปตรงหลังร้านเดิน
คุยกับผมถามว่าผมเรียนไหนผมบอกผมไม่ได้เรียนผมทำงานแล้ว
ขอดูหัวเข็มขัดผม ผมก็เปิดให้ดูปุ๊บก็เรียกผมออกมาผมก็ออกมาไม่ได้
ใช่ครับ แล้วตอนนั้นภาพที่เราเห็นคือเขาทำ แล้วผมว่า ต่อยต่อยแล้วล้อมก่อน
แล้วก็ต่อยเพื่อนผม ต่อยต่อยสักพักแทงเพื่อนผมเลย
เพื่อนผมร้องอู้ แล้วเพื่อนผมก็วิ่งเข้ามาหลังร้านเลยครับ อืม
ขอขนมกินฟรี แม่ยิ่งใหญ่เหลือเกินไอ้สามคนนี้นะครับ ค่ะ
รวมทั้ง โพสต์ภาพของคนทั้งสามคนที่ไปทำร้ายเขาด้วยนะ
โดยบอกว่าหลังจากที่ได้โพสต์คลิปนี้ออกไปนะ
มีผู้เสียหายคนอื่นที่เคยถูกสามคนนี้ทำร้ายลักษณะเดียวกัน
มาแสดงความคิดเห็นหลายคนเลยว่าโดนเหมือนกันโดนไอ้สามคนนี้เหมือนกันนะ
เพราะว่าที่เขาโพสต์เนี่ยนอกจากคลิปแล้วยังมีภาพนิ่งของคนทั้งสามคนที่ไปทำร้ายด้วยนะครับ
แล้วก็ไม่ใช่แค่พนักงานหนุ่มที่ถูกทำร้ายล่าสุดที่กลัวอันตรายนะ
เพราะหลังจากวัยรุ่นเหล่านี้ทั้งสามคนนี้ได้รับการประกันตัวออกไป
มีคนแถวนั้นยังเห็นว่าสามคนนี้เนี่ยยังไปเดินไถเงินคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นอีก
ทำให้คนในพื้นที่ต่างหวาดระแวง เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยมาช่วยสอดส่องมาช่วยจัดการหน่อย
ก็เลยเหมือนแบบแค่ประกันตัวก็ได้ออกไปแล้วแต่ทำไมมันมันอุกอาจมากอะพี่มันทำสองคนเลยมันพยายามฆ่าเลย
แล้วตั้งใจเหมือนจะแทงคอน้องเลยล่ะแต่ว่าน้องเอามือมารับก็โดนเย็บที่มือไปแค่ห้าเข็มถือว่าโดนน้อย
คือมันมันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้พี่เพราะว่าเพราะอยู่ในสถานีตำรวจเขาก็โวยวายว่า
ทำนองว่าตำรวจเห็นน้องบอกนะคะว่าตำรวจไม่ให้ข้าวเขาเขายังด่าเลยด่าตำรวจเลยว่าเออไม่ให้ข้าวกูกิน
อยากเห็นคลิปกูกระทืบตำรวจไหมประมาณนี้ค่ะเห็นน้องเล่าให้ฟังแล้วก็เดินมาใส่กุญแจมือกันมาเลย
แล้วก็มองหน้าน้องว่ามึงคล่องใจกับกูนอกรอบได้นะอะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบว่าขนาดมึงอยู่ในสถานีตำรวจมึงยังพูดขนาดนี้เลย

ทีนี้พี่สาวของคนที่บาดเจ็บที่เขาโพสต์คลิปกล้องวงจรปิดแล้วก็ภาพนิ่งของสามคนที่มาทำร้ายน้องเขาเนี่ย
เขาก็ติดใจไงว่าเอ๊ะทำไมถูกปล่อยตัวได้รับการประกันตัวง่ายจังเพราะว่าข้อหาเนี่ยมันถึงขั้นพยายามฆ่านะ
ถ้าเกิดเขาดูแล้วเนี่ยนะวันเกิดเหตุมาใช้มีดแทงจะเอาเข้าคอเลยอะแต่ว่าปัดทันเนี่ยอันนี้คือภาพนิ่งของคนร้ายเนี่ยนะ
แต่ว่าอยู่ดีเอ๊ะทำไมถึงให้ประกันตัวง่ายจัง ออกมาเต็ดเตรไปแล้วก็ไปไถเงินชาวบ้านเขาอีกเนี่ย
ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไปทำร้ายคนอื่นอีกหรือเปล่าหรืออาจจะกลับมาแก้แค้นน้องของตัวเองก็เป็นไปได้
ถูกต้องเนี่ยแล้วพอคนเห็นสามคนนี้โอ๊ตเราก็เคยโดนเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลกันเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ เรื่องนี้นะครับทางร้อยตำรวจโทการตะพงทิติวสิทธิพลพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี ซึ่งอยู่ที่สภ.ค่ะ เมืองนนทบุรีนะครับบอกว่า
จากการสอบปากคำผู้ก่อเหตุทั้งสามคนนะตอนที่จับได้วันที่ก่อเหตุนะนะ
อ้างว่า ผู้บาดเจ็บเคยมาทำร้ายกลุ่มเขาก่อน แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็จะไปไล่แทงเขาเนี่ยจนเขาบาดเจ็บตำรวจก็ตั้งข้อหาทั้งสามคนไปก็คือ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธมีด
หลังจากนั้น ก็พาไปส่งตัวพาคุมตัวไปส่งสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี
เพราะว่ายังเป็นเยาวชนนะ ผู้ปกครองมาทำเรื่องขอประกันตัวออกไป
ซึ่งสาร ให้ประกันตัวก็ต้องเป็นดุลยพินิจของศาล
แต่หลังจากที่มีคลิปออกไปแล้วก็มีคนเห็นก็มาแจ้งความเพิ่มเติมอีกเยอะ
ว่าเคยถูกไอ้สามคนนี้ทำร้ายเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ที่จะมีผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเนี่ย
ตำรวจก็จะเรียกมาอีก แล้วมาแจ้งข้อหาเพิ่มอีก ค่ะ
แล้วก็จะส่งฟ้องศาลให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ตำรวจบอกว่า ก็ต้องไปรอฟังว่าศาลท่านจะให้ประกันตัวอีกไหม
มีเหยื่อโผล่ออกมาอีกเยอะเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่นิสัยน่าจะเป็นสันดาแล้ว
ตำรวจก็ต้อง เอาให้รัดกลุ่มอะนะก็ต้องยกเหตุผลอะไรกับศาลท่านด้วย
ว่าต้องคัดค้างค่าประกันตัวเพราะเกรงว่าออกไปเนี่ยจะไปยุ่งเหยิงกับคดี
ไปทำร้ายผู้เสียหายอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม อ่า แม่
มันแสบจริงอยู่ไปแถวนั้นชาวบ้านเขาก็เดือดร้อน
จะเอาไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่อื่นคนอื่นก็เดือดร้อนอีกหรือเปล่า
นั่นสิคะเพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาก็กังวลนะ

ก็ต้องอยู่ในคุกไปก่อนใช่ไหม พอสำนึกได้อะไรได้ก็ค่อยออกมา
เป็นคนดีก่อนค่อยออกมา หวังว่าจะสำนึกได้ด้วยนะคะ